เอางี้ละกันคุณผู้ชมถ้ามองหาร้านอาหารอร่อย
แล้วเพิ่มเติมเข้าไปเรื่องราวของความเชื่อล่ะ
คุณผู้ชมจะชอบไหมจะลองหรือเปล่า

อาหารกับความเชื่อมันมาผนวกควบรวมกันได้อย่างไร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

รมดานะเพราะเป็นร้านส้มตำที่เรียกได้ว่ามีหลายชั้นมากมีทั้งหมดกี่ชั้นนะคะ สามชั้นชั้นแรกก็คือร้านส้มตำแบบนี้ มีทั้งหมดสามชั้น ชั้นสองก็ยังคงร้านส้มตำอยู่แต่ว่ามีการตกแต่งพิเศษมากขึ้นชั้นสามเป็นสถานที่ลับ เฮ้ยมีห้องแห่งความลับด้วย ความลับ เอาละค่ะหลังจากที่เราพูดคุย
ถึงเรื่องราวของร้านส้มตำไปแล้วช่วงนี้เป็นช่วงที่ใบตองชอบที่สุดนั่นก็คือชิมค่ะแต่ก่อนจะชิมนะคะพี่กิมก็คืออยากจะถามว่าเมนูทางร้านต่างๆที่เห็นตรงหน้าเนี่ยค่ะคือเมนูอะไรบ้าง
อันนี้เป็นเมนูแนะนำทั้งหมดของร้านเรานะครับเริ่มเลยที่ตำไหลบัวกุ้งสดนะครับ
โดยสูตรของร้านเราจะกรอบสดเสมอแล้วก็เย็นทุกครั้งเวลาเราเคี้ยว นะครับอ๋อ
ใช่อันนี้จะเป็นคอหมูทอดกระเทียมครับก็จะแตกต่างจากหมูที่อื่น
คือข้างนอกกรอบแต่ว่าเวลาเคี้ยวไปคอหมูจะละลายไปในปากเลยครับ
ต่อมาครับลาบหมูทอดเป็นเมนูที่ขายดีที่สุดของที่ร้าน
แล้วก็บางคนมาซื้อทีสิบ ถุง ค่ะ
จะบอกว่ารสชาติของที่ร้านอะ เข้มข้นมาก จัดจ้านอะ ไม่มีรสไหน ครับ ครับ
ขาดเลยค่ะ มาครบทุกรส
คอนเซ็ปต์ของเราคืออาหาร คนต้นไม้ ค่ะ

บุกห้องแห่งความลับแล้วค่ะ
ก๊อกก๊อกสวัสดีค่ะ ครับ
พี่วริศนะคะเรามีชื่อไหม มีมี
ทำไมถึงต้องเป็นพลูโตคะ

เหมือนดาวพลูโตอย่างนี้ไหมคะ มันมันก็
ได้ได้ครับมันจะเป็นดาวที่แบบเดี๋ยวเดี๋ยวก็อยู่ในระบบสุริยะ

ก็คือแล้วแล้วแต่กูอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็เออจ

คือเป็นพลูพลูนี่แหละแบบพลูด่าง
พลูสนิมพลูสีทองอะไรประมาณนี้

ความแปลกมันอยู่ตรงนี้ค่ะคุณพี่ค่ะ
การตกแต่งจัดวางของร้านเราอะค่ะ มีสไตล์ไหมคะมีชื่อเรียกไหมคะ

ใช่ก็มันมันจะเคยมีลูกค้าขึ้นมาบอกว่า อ๋อตกแต่งร้านเหมือนฝรั่งเลยค่ะ อ่า

หมายถึงว่าอย่างผมก็เรียนพวกเอ่อ dramaturgy พวกละครพวกพวกกราฟิกอะไรอย่างเงี้ยมาอ่า
อย่างเช่นเก้าอี้ที่อยู่ตรงนี้ก็วางเอาไว้เพื่อให้พอคนขึ้นมาปุ๊บอะครับค่ะ
แล้วก็เปิดผ้าม่านออกมาเขาเห็นต้นไม้อยู่รอบๆแล้วก็เห็นที่ที่เขานั่งได้
ดูแบบว่าผ่อนคลายสักพักนึงหลับ
นึง เมื่อกี้ไม่ต้องสนใจคำว่าเทรนต้นไม้เทรนต้นไม้คือยังไงคะ อืม เอ่อ
การ train ต้นไม้คือการคุยกับเขาให้เขาเขากับเราเจอคนละครึ่งทาง
เช่นแบบ เขาจะโตไปซ้ายเรา บอกเขาว่าโตไปขวาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ

ถ้าเป็นเรื่องการเลี้ยงต้องรู้ ก่อนว่าก่อนหน้านี้เขาเขาโตมาใน condition โตมาในแบบ สภาพแบบ ไหนอะไรประมาณนี้ค่ะ ลักษณะแบบไหนค่ะ
ค่อยปรับเขาให้เข้ามาอยู่ในบ้านได้ อย่างเช่นสมมุติก่อนหน้านี้เขาอยู่ในที่แดดจัดๆแบบตรงนู้นเนี่ยฮะ
ค่ะ ทันทีมันมันช็อกแล้วก็ตาย เพราะฉะนั้นเราอาจจะ ค่อยๆทีละ step คือค่อยๆ เอามาไว้เช่นหน้าบ้านบริเวณที่ร่มกว่าเดิมนิดนึง ไหม ค่ะ
แล้วค่อย เข้าบ้าน ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าถ้าเราซื้อต้นไม้ค่ะเรายอมรับตัวเองได้ว่าเรากำลังซื้อของไร้สาระ เรากำลังปลอบประโลมตัวเองอยู่อะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
มันอาจจะเป็นความสุขไง มันเป็นความสุข
ที่นี่ไม่ได้มีแค่ขายต้นไม้แต่เขาสามารถทำนายอนาคตด้วยการดูดวงให้กับเราค่ะ
เรื่องแบบนี้มีหรือใบตองจะพลาดไปค่ะลุย
สวัสดีค่ะแม่หมอ เสียง เปลี่ยนเลยนะ สวัสดี ค่ะ
ขออนุญาตชื่ออะไรนะคะ ชื่อออมค่ะ
ไม่เคยดูดวงในร้านต้นไม้เลยก็ว่าได้ทำไมถึงต้องมาดูดวงในร้านต้นไม้
จริงๆคือมันค่อนข้างแบบ safe zone ประมาณนึง เพราะว่าถ้าปกติอะถ้าแบบไปดูที่อื่นอะ
นี่แหละค่ะวันนี้ไม่ต้องพามาโหครบทุกรสชาติทั้งทานอาหารอร่อยอร่อย
ได้เดินดูต้นไม้แล้วก็ได้ดูดวงด้วยค่ะ
เรียกได้ว่ามาที่เดียวครบเลยแต่ทีนี้
ร้านเนี่ยเขาก็จะมีวันเปิดปิดนะคะอย่างร้านส้มตำเปิดปิดวันไหนยังไงบ้างคะ
ร้านส้มตำเปิดทุกวันนะครับตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงนะครับถึง สามทุ่ม ค่ะ
ส่วนร้านต้นไม้นะครับจะเปิดพฤหัสถึงวันอาทิตย์นะครับ แล้ว ก็ อ๋อ
บูธดูดวงเนี่ยจะเปิดจันทร์อังคารพุธ